โอ้ยพรีเซนเตอร์หลั่งไหลกันเข้ามาเลย

และที่สำคัญเนี่ยเขามากันว่าค่าตัวเนี่ย

ที่แล้วพี่เวียบอกโอ้ก็พอสมควรสมน้ำสมเนื้อนะครับ
โอ้โหถ้าขนาดนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง

ก็คือก็คือต่างฝ่ายต่างคุยเรื่องพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
จริงรู้สึกไงพอมีงานคู่ปุ๊บจะจับตามองเรื่องค่าตัวทันที
โอ้โห ก็ มันก็ไม่ซีเรียสนะคะ
เพราะว่าเบลก็มันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วอะค่ะ
หลังจากนี้จะมีโอกาสเห็นงานคู่อีกไหมคะเบลล่า
ก็น่าจะได้เห็นแต่ไม่รู้ว่าจะจากตัวใหม่หรือตัวเก่านะคะ
ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยงานคู่ก็วิ่งเข้าหา

รวมถึงนี่หมวกแบรนด์ดังเขาก็ซื้อให้กันนะคะ
พี่เวียน้องเบลล่าค่ะบอกว่าเสื้อเป็นเสื้อคู่รักหรือเปล่า

ไม่ได้นัดแนะหรอกค่ะแต่ว่าคืออย่างของบางอย่างบางชิ้นอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะเหมาะกับทั้งคู่อะไรอย่างนี้
ไม่ได้เชิงว่าซื้อด้วยกันอะไรขนาดนั้นค่ะ
อย่างเช่นแบบอย่างหมวกอย่างนี้เบลก็ชอบอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ

แต่ว่าไม่ได้กะว่าแบบจะต้องเป็นคู่หรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่
ก็คือแล้วแต่อย่างแหละอย่างบางอย่างก็คือเหมือนบังเอิญมีเหมือนกันจริง
ก่อนหน้านี้พี่เวียออกมาบอกแล้วว่าผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะใช้คู่กันครับ

อย่างนาฬิกาออกกำลังกายหรือนาฬิกาวิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ใช้ยี่ห้อนี้ดีก็แนะนำ
เพราะว่าออกกำลังกายเหมือนกันไง

ก็คงอย่างนั้นนั่นแหละก็เขาก็เปิดตรงเปิดตัวแล้วอะไรอย่างนี้นะ